ก็มีแต่ข่าวที่เบรกนี้รู้สึกหนักเหมือนกันเนาะ

หรือบางคนก็ยิ้มกับความสุขของคนอื่นสักนิดนึงนะคะ
ว่าเมื่อวานนี้เศรษฐีใหม่เกิดขึ้นหลายคนเลยจ้า

แต่ไม่เป็นไรยินดีกับพวกเขาทุกคน

ใครได้รับโชคกันบ้างไล่เรียงกันเลยนะคะ

นี่ค่ะนางสุเนตราคิดเสนวัยหกสิบเอ็ดปี

ขึ้นโรงพักโซ่พิสัยลงบันทึกประจำวัน
ไม่ใช่เรื่องร้ายแต่กลายเป็นเรื่องดี

ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม
ใบได้ไปสิบสองล้านบาทเลยค่ะ

วันก่อนมีตลาดนัดในหมู่บ้านห้วยลึก
เธอก็ไปเดินช้อปปิ้งซื้อของตามปกติ

เธอก็บอกว่าอยากได้เลขเก้าสองสี่อะมันไม่มี ครับ
แต่แต่แม่ค้าน่ารักมากเลย
เหมือนติดต่อประสานคนขายอีกราย
ลองบอกเธอลูกค้าอยากได้ลองหาให้หน่อยสิเก้าสองสี่มีไหม

แต่ตอนดูถ่ายทอดสดออกรางวัลเท่านั้นแหละค่ะ

ได้แก่หมายเลขทางไทยรัฐทีวีถูกต้อง
เท่านั้นแหละค่ะได้ไปเลยสิบสองล้านยิ้มกว้างเลยนะคะ

แล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร
แล้วก็บรรพบุรุษที่ล่วงลับด้วย

เออเรียกแม่ทันทีเลยจ้า เรียกแม่จ้า
คุณผู้ชมไปต่อค่ะไปดูความตื่นเต้นดีใจของแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็เธอเป็นแม่ค้าขายผักในตลาดเช้า

นี่ค่ะคุณผู้ชมเศรษฐีใหม่ป้ายแดงท่านนี้
ชื่อว่าคุณป้าประกายรัฐมาลัยทิพย์อายุห้าสิบสองปีนะคะ
ปุ๊บปั๊บรับโชคเช่นเดียวกัน

หลังจากที่รู้ว่าตัวเองเนี่ย

ก็เอาลอตเตอรี่ไปลงบันทึกประจำวัน
ทีนี้เราก็ถามว่าเอ๊ะคุณป้าคะ

เอาเลขมาจากไหนจากไทยรัฐทีวีหรือเปล่า
คุณป้าบอกว่าคือเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สิบห้า ธันวาคม
ก่อนที่จะเป็นวันลอตเตอรี่ออกเนี่ยนะคะ
ส่งลูกสาวทำงานที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ระหว่างทางขับรถไปแวะปั๊มค่ะ

คุณป้าก็เลยบอกว่าเอาล่ะจัดซะหน่อยสองใบ
ก็เลยไปซื้อมาจริงเนี่ยหวังจะซื้อเลข
แต่ที่แผงมันด้านไม่มีมันมีแต่เลขท้ายเก้า๒
คุณป้าก็เลยบอกว่าเออนึกในใจเอาละ
ยังไงก็สองสี่ตรงกับอายุของลูกชายคนเล็ก

สุดท้าย สิบสอง ล้านเหนาะๆค่ะ สิบสอง ล้าน เออนะครับสำหรับเงินรางวัล

แน่นอนนะคะคุณป้าประกายรัฐบอกว่าอย่างแรกเลยปลดหนี้
ปลดหนี้ก่อนฮะการไม่มีหนี้คือลาบอันประเสริฐ
หนี้ก่อนเลยค่ะหลังจากนั้นก็ต่อเติมบ้านให้เสร็จเรียบร้อย
เพราะว่าบ้านเนี่ยก็คั่งค้างมานานแล้ว
แล้วที่เหลือจะแบ่งให้กับลูกไว้เป็นทุนทำมาหากินนะคะ
แล้วที่เหลือก็จะไปต่อยอดขายผักขายก๋วยเตี๋ยวต่อไป
ทีนี้คุณผู้ชมป้าประกายรัฐบอกว่าแน่นอนนะคะ
ถูกลอตเตอรี่ทั้งทีรับสิบสองล้าน

วันร้านก๋วยเตี๋ยวที่คุณป้าเปิดอยู่เนี่ยทานฟรีไม่อั้นนะคะ
วันนี้ก็ไปกันได้สินะอันนี้ที่พิศนุโลกใช่ไหมครับ

ไปต่อกันที่ศรีสะเกด
ผัวเมียทำนาทำไร่อยู่ที่อำเภอบราศีสลัย
ตอนนี้เป็นเศรษฐีใหม่แล้วนะฮะ
ถูกลอตเตอรี่สองใบได้มาสิบสองล้าน
โดยนายอำนวยอายุห้าสิบเอ็ดปีและนางสุตตาแหวนหล่ออายุสี่สิบเก้าปี
เล่าให้ฟังบอกว่าเย็นวันอาทิตย์ที่แปดธันวาคม
ไปเดินซื้อข้าวที่ตลาดสดเทศบาลเมืองคง
ไม่รู้จะซื้อเลขอะไรดีแม่ค้าหยิบให้หน่อย
แม่ค้าก็หยิบโชคมาให้นี่แหละครับสิบสองล้านเลย
ทั้งสองท่านบอกว่าเงินที่ได้จะนำไปใช้หนี้ทกศ.
กู้มาส่งลูกสองคนเรียนจนจบปริญญา

และเป็นทุนการศึกษาให้หลานได้เรียนหนังสือ
สร้างอนาคตของครอบครัวต่อไปแน่นะครับ

ชัยนาฏร้อนยังกับไฟเออร์นะคะ
ต้องลุกเป็นไฟเลยทีเดียวเพราะว่า
ชาวชัยนาฏเขาแห่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวเก้าเจ็ดกันทั่วหน้า
เขาได้มาจากไหนรู้ไหมคุณเป็นอายุของพระมงคลวิจิตร
หรือว่าหลวงพ่อพระอัตตสันโต
เจ้าอาวาสวัดโคกดอกไม้ที่อำเภอสรรคบุรี
เกจิชื่อดังชาวชัยนาศที่ชาวชัยนาธเขาเคารพนับถือ
มรณภาพไปวันที่หนึ่งธันวาคมสิริอายุเก้าสิบเจ็ดปีพอดีค่ะ
ศิษย์ลูกหาก็เลยเอาอายุหลวงพ่อพระเนี่ยไปเสี่ยงโชค

บางคนได้หนึ่งใบสองใบ
บางคนซื้อเป็นสิบใบที่พีคสุดร้อยใบก็มาจ้า
ครับซื้อเยอะมากเลยนะฮะ
มาดูคนดวงเฮงอีกไหมฮะ

หลายคนพาไปที่นี่เลยค่ะไปส่องขันน้ำมนต์ที่
เป็นลูกศิษย์ของฤษีเนรธาตุพุทธคุณนะคะ

ใช่ริมถนนสายบางปะอินบางบัวทอง

จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปส่องกัน
เขาบอกว่าเฮ้ยเลขเนี่ยมันโดดขึ้นมาเลยนะคุณ

แล้วก็ถูกรางวัลเลขท้ายและที่สำคัญ
เลขที่เห็นเนี่ยไปตรงเข้ากับเลขทะเบียนรถของฤษีเนรด้วย
มาถึงคนดวงเฮงที่ถูกรางวัลมาแทบทุกงวดนะฮะ
จำนวนกี่ใบรู้ไหมคุณเนี่ยเรียงกันพลึบเลยแปดสิบใบ
พร้อมข้อความบอกว่าเธอและแม่ได้เดินทางมาปฏิบัติธรรม
ตามพญานาคทุกตระกูลที่สำนักปฏิบัติธรรม
เทพประธานพรโพธิสัตว์จังหวัดเชียงใหม่
พญานาคได้เข้านิมิตฝันได้ถูกเลขท้ายเก้า
ตามนิมิตรจำนวน แปดสิบ ใบคุณคูณไปสิใบละกี่บาทละ แปดสิบ ใบ

ไปสร้างพระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่๑๐๙
ตามเจตนาของพญานาคทุกตระกูล
โดยเธอได้รางวัลไปทั้งสิ้น หนึ่งแสนหกหมื่น บาทครับ
ทีนี้ก็สุดสวิงริงโก้เลย
ใช่ค่ะเอามาปิดท้ายกันที่อีกสอง คนในวงการบันเทิง

คุณสองพาราดอกซ์เจ้าพ่อถูกรางวัลต่อเนื่อง
เกือบทุกงวดเหมือนกันนี่จ้าโพสต์
เลขท้ายสามตัวเป็นชุดหกใบ
แล้วก็เขียนข้อความว่าฮ่าตลกดีงิแม่ ยิ้มออก
เท่านั้นไม่พอโพสต์ต่อมาคุณสองพาราดอกได้โพสต์รูป
เขียนข้อความบอกว่า ปีที่แล้วรางวัลที่ห้า ปีนี้รางวัลที่สี่ กูใกล้จะรางวัลที่หนึ่งแล้ว คือมันลดหลั่น ลงมาเรื่อยๆไงคุณ ปีที่แล้วห้า ปีนี้สี่ อันเล่นไปอีกสามปีค่ะ กว่าจะได้รางวัลที่หนึ่ง ก็ถือเป็นโชคสองชั้นนะคะอา ครับ
ได้เลขท้ายสามตัวรางวัลละสี่พันบาท
แล้วก็ได้รางวัลที่สี่รางวัลละสี่หมื่นบาท
รวมแล้วได้ไป หนึ่งแสนสี่พัน บาท
ค่ะแต่คนที่ดูเหมือนจะขำไม่ออกห้าห้าห้าไม่มาหาสักที

ใบเลขทุกงวดถูกบ้างไม่ถูกบ้าง
งวดนี้โพสต์ภาพตัวเองถือลอตเตอรี่
มันดันเป็นหกหกหกไงคุณ
เขียนข้อความบอกไปรับที่ไหนอะหกหกหกตั้งสิบห้าใบ

เลขท้ายสามตัวหมุนสองครั้งออกห้าห้าห้ากับ
อืมเรื่องเฉียดเนี่ยขอให้บอก

เขียนมาแล้วทุกงวดไม่เคยถูกสักงวด
คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาทำไมทำไม

เออไม่เป็นไรคุณผู้ชมชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอ
ตอนนี้คุณผู้ชมก็บอกมาเหมือนกันว่างวดนี้ไม่ถูก
แต่งวดหน้าเรายังมีหวังค่ะ
ย้ำนะงวดหน้ามาเร็วหน่อย สามสิบ ธันวาคม หกสอง เนี่ยแหละนะครับ ค่ะ